เป็นเรื่องที่นำมาเตือนเช้านี้ถึงเรื่องของความปลอดภัยต่อชีวิตและทรัพย์สินของทุกท่านนะคะ
เหตุการณ์นี้ที่จะเล่ามันเกิดที่กาลสินแต่ไม่ได้แปลว่าเหตุการณ์แบบนี้จะไม่เกิดขึ้นที่อื่น
เพราะคนก่อเหตุลักษณะพฤติกรรมพฤติการแบบนี้มันมีหลายที่มันมีเยอะ
ผู้ชายคนหนึ่งค่ะเสพยาจนหลอนหลอนเสร็จปุ๊บคลั่งคลั่งเสร็จปุ๊บไล่ทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะคะ
เหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนแล้วก่อเหตุทำร้ายร่างกายอย่างเดียวไม่พอค่ะ
มันชิงทรัพย์สินของผู้เสียหายไปด้วยสุดท้ายแล้วโดนจับได้แบบนี้ค่ะ

เมายาเนี่ย คนแรกที่เป็นผู้เสียหายนะคะชื่อว่านายวัชระบุญใสเป็นสาวประเภทสองค่ะ
โดนทำร้ายร่างกายได้รับบาดเจ็บบริเวณเนี้ยแผลฉีกขาดที่คิ้วซ้ายแบบนี้โอ้โหน่วมเลยนะคะ
คุณวัชระเล่าให้ฟังบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มาทำธุระบริเวณใกล้จุดเกิดเหตุก็คือหน้าร้านขายสินค้าที่ริมถนนโสมพมิตรที่กาฬสินธุ์เนี่ยนะคะ
ผู้ชายคนนี้ขี่รถตามมาประกบแล้วชวนคุยนู่นนี่นั่นเสร็จปุ๊บจู่ชายคนนี้ก็ต่อยเข้าที่เธอเลยค่ะ
แล้วรีบขโมยเงินในกระเป๋า สองพัน บาทแล้วก็หลบหนีไปอีกคนหนึ่งเป็นผู้เสียหายนะคะ
นายวัฒนาฤทธิ์เรืองบาดเจ็บเหมือนกันค่ะคนนี้ถูกชิงโทรศัพท์มือถือไปด้วย
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้แล้วนะคะชื่อว่านายจักรวาลนามวิเศษ
อายุสามสิบสี่ปียึดของกลางได้หลายรายการค่ะนายจักรวาลอ้างว่าเกิดอารมณ์
อารมณ์อะไรอะหงุดหงิดโมโหไม่พอใจเพราะผู้เสียหายมองหน้าและด่าทอ
เหรอใช่เหรอ เขาเลยบอกว่าปรีเข้าไปเลยค่ะไปชกต่อยพร้อมกับใช้กันใช้กรรไกรไล่แทง
แล้วก็ชิงทรัพย์มาหลังจากนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
ตำรวจบอกว่าก็แล้วแต่ก็แล้วแต่อยากจะอ้างอะไรก็เอ้า
สุดท้ายถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ
ก็เพราะยานั่นแหละไม่ใช่เพราะอะไรหรอกเพราะอย่างเดียว